มาดูเหตุที่ตำรวจร่วมกับเจ้าหน้าที่เฉพาะกิจกรมราชธรรมกว่า แปดสิบ นาย
ปิดล้อมหมู่บ้านและชายป่าค้นหานักโทษที่แหกคุกเรือนจำกลางเพชรชบุรี
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่พบตัวนะครับ
พันธุ์ตำรวจโทเฉลิมพลจิตบรรจงรองภูมิกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านแหลม
พร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจจากกรมราชธรรม
เจ้าหน้าที่จากเรือนจำกลางเพชรบุรี
แล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอบ้านแหลมกว่า แปดสิบ คน
สนที่กำลังร่วมกันปิดล้อมพื้นที่บริเวณหมู่เจ็ด
บ้านน้ำหักตำบลท่าแบรงอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี

ว่าพบเห็นนายธวัชชัยมะลิแย้ม
ซึ่งเป็นนักโทษคุมขังคดีจำหน่ายยาบ้า
เดินขึ้นมาจากริมแม่น้ำเพชรนะครับ
ลักษณะหนาวสั่นและอ่อนแรงเข้ามาขออาหาร

เพื่อประทังความหิวโหยแล้วก็สวมใส่
ชาวบ้านที่พบก็คาดว่าน่าจะเป็นนักโทษหลบหนีครับ

หยิบโทรศัพท์เพื่อตรวจสอบใบหน้า
กับข้อมูลที่สื่อได้นำปรากฏได้นำเสนอเนี่ย
ปรากฏว่านายธวัชชัยได้วิ่งหลบหนีลงไปในบริเวณป่าละเมาะ

แจ้งเจ้าหน้าที่นำกำลังมาปิดล้อมจับกลุ่ม
แล้วก็เป็นยุทธการแบบนี้แหละนะครับ

เป็นนักโทษคุมขังคดีจำหน่ายยาบ้า

เป็นนักโทษคุมขังคดีลักทรัพย์รถจักรยานยนต์
หลบหนีที่คุมขังจากเรือนจำกลางเพชรบุรี
โดยปีนกองทรายที่เรือนจำ
ขนเข้าไปกองรวมไว้บรรจุใส่กระสอบกั้นน้ำ

ซึ่งเกิดจากเรื่องของน้ำท่วมในพื้นที่
และตัวเขาก็หลบหนีข้ามกำแพงไป
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา

นายธวัชชัยหลบหนีซ่อนตัวนั้นเป็นป่ากว้างนะครับ
ด้านในมีน้ำท่วมขังสูงแล้วก็มีร่องลึก
ตลอดจนมีต้นไม้บรกทึบและมีหนามแหลมคม
เจ้าหน้าที่ได้ระดมกำลังปิดล้อมค้นหานานกว่าสองชั่วโมง
จนกระทั่งคาดว่านายธวัชชัยอาจจะหลบหนีไปพื้นที่ด้านหลัง
ซึ่งติดกับทุ่งกว้างโล่งที่มีน้ำท่วมขังสูงเหมือนกัน
ได้ประสานขอกำลังเจ้าหน้าที่และเรือนจำ
และเรือนะฮะและประสานเรือจากมูลิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถาน
เพื่อใช้เป็นภาษณะในการล่องตรวจสอบและปิดล้อม
ขณะเดียวกันได้นำภรรยาของนายธวัชชัย
มาออกกระจายเสียงที่หอกระจายข่าว
เกลี้ยกล่อมนายธวัชชัยให้เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่
โดยเจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาในการปฏิบัติงาน
ในการตรวจค้นทางน้ำนานกว่า๓ชั่วโมง

ว่านายธวัชชัยอาศัยพื้นที่ป่า
แล้วก็น้ำท่วมสูงหลบหนีไปได้

และเจ้าหน้าที่ราชธรรมนะครับจะได้ติดตามจับกลุ่ม

เพราะว่าสองคนนี้ยังคงหลบหนีอยู่นะครับ